ปิดท้ายช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่ระยองกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านบนเกาะเสม็ดค่ะก็ร่วมใจกันนะคะ
ทำพิธีบวงสวงเปลี่ยนชุดให้กับนางพันธุรัฐ
ผีเสื้อสมุทรนางยักษ์ในวรรณคดีพระอภัยมณีนั่นเอง
เชื่อว่าจะช่วยทำให้การค้าขายเจริญก้าวหน้า
แล้วก็เป็นสิริมงคลนะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นบรรยากาศของประชาชน
ทั้งตัวแทนภาครัฐภาคเอกชนและชาวบ้าน
บนเกาะเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดระยองนี่แหละค่ะ
มาร่วมประกอบพิธีบวงสวงเปลี่ยนชุดนุ่งห่มแก่รูปปั้นนางพันธุรัตน์
ผีเสื้อสมุทรนางยักษ์ในวรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณีที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละ
ตั้งตรงานอยู่กลางทะเลนะคะบริเวณหัวสะพานท่าเทียบเรือเกาะเสม็ด
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดค่ะ
นิมนต์พระสงฆ์มาเก้ารูปนะคะมาร่วมการสวดมนต์ในพิธีครั้งนี้
ช่วงระหว่างที่ทำพิธีคุณเชื่อไหม ยังไง
ขายเจริญรุ่งเรืองปรากฏว่าฝนปล่อยลงมามีลมโชยพัดเย็น
ก็เลยรู้สึกว่านี่คือความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นระหว่างการทำพิธี ส่วนทางด้านนายประยูรพงษ์พันธ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
เขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดบอกว่าการเปลี่ยนชุดสวมใส่ให้แม่นางพันธุรัตน์เป็นพิธีจัดขึ้นกันทุกปีนะคะ เชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลให้แก่ชาวเสม็ด
และจะทำให้ทุกคนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดบอกว่าก่อนที่จะมารับตำแหน่ง
ก็สามารถที่จะจัดเก็บเงินค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานได้เดือนละกว่าแปดล้านบาท
แล้วก็สะสมรวมยอดมากถึง หกสิบสอง ล้านบาทภายในเพียงแค่ เจ็ด เดือนเท่านั้นนะคะ
โดยส่วนตัวเชื่อว่านางบรรทุรัฐนี่แหละ
อาจจะดนใจให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเกาะเสม็ด
ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นก็เป็นได้เป็นความเชื่อเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
ส่วนทางด้านนางพิราพันธ์วงมณีกิจชัยที่ปรึกษาชมรมคนรักเกาะเสม็ด
บอกว่าก็มีการอธิษฐานนะขอให้บุญกุศลในการบวงสวงครั้งนี้
ส่งผลให้นักท่องเที่ยวปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง
และขอให้ผู้ประกอบการการค้าค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ก้าวหน้ามั่งมีสีสุขกันทั่วหน้าเลยค่ะ
ก็เป็นความคืบหน้านะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
คลื่นได้ซัดนางพันธุรัฐเนี่ยเสียหายช่วงนี้ก็ซ่อมแซมกันไปนะคะ
เขาเชื่อกันค่ะว่าเกาะเสม็ดเนี่ยเป็นเกาะแก้วพิษดาร
ในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี
ก็เลยจะมีรูปปั้นของนางพันธุรัฐ
มีรูปปั้นของพระอภัยมณีนางเงือกสุดสาครแบบนี้ค่ะ
อยู่ที่เกาะเสม็ดอยู่ที่หาดสายแก้วกันเยอะ
แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่ใช่ถ่ายรูปได้สวยงามนะคะ
ใครไปก็ต้องไปถ่ายรูปตอนเด็กดิฉันก็เคยถ่ายรูปกับพระอภัย
อะไรด้วยนะ ทำท่าเลยยักษ์อะไรแบบนี้

เขาบอกว่าไอ้ตรงแบบท่าเรือเนี่ยมันออกแบบมาให้คล้ายกับ
เสียงปี่ของพระอภัยมณีนะคุณ

ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนเรื่องของความรัก